คุณผู้ชมฮะเราก็ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
กับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ
ร้านอาหารอิตาเลียนโฮเมดเกรดพรีเมียม
เขามีเมนูให้เลือกทานเยอะแยะสองร้อยรายการ
เป็นแบบพาสต้าเส้นสดอย่างนี้นะ
ทำแบบโฮเมดซอสต่างก็พิถีพิถันนะคะ
พวกเนื้อลูกวัวตุ๋นสไตล์มิลานก็มี
รวมไปถึงใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองคริสต์มัสแล้ว
เขาก็มีพวกขนมเค้กต่างจากอิตาลีด้วย
ใครสนใจสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้

รวมไปถึงจะให้เราฝากร้านก็ไปดูได้ในนั้น

เราก็ช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าให้คุณผู้ชมแบบนี้

หรือใครอยากจะสั่งอะไรเต็มที่กันได้เลยนะคะ